เราต้องตั้งใจฟังวันนี้จะพาอาหมูไป

นี่หน้าตาไม่คุ้น หน้าตาไม่คุ้นเลยค่ะแต่ว่าขนมนี้ต้องบอกว่าได้รับความนิยมมากของทางภาคใต้เลยนะคะ
มีชื่อว่าโรตีซอรายค่ะ ใช่เขาเรียกโรตีซอรายค่ะอาหมูอ๋อนี่โรตีเหรอเนี่ย
วันนี้ก็เลยจะพาไปดูนะคะร้านนี้อยู่บริเวณริมคลองตลาดสดเทศบาลเมืองสตูนเลยค่ะ
สำหรับขนมโรตีซอรายเนี่ยนะคะจริงแล้วเขาก็มีชื่อเรียกหลายต่อหลายอย่างตามแต่ละพื้นที่นะ
บางที่เขาจะเรียกว่าโรตีร่างแหเพราะว่าเป็นเส้นแบบนี้บางที่เขาก็จะเรียกว่าโรตียาลอ
ถามว่าทำไมขนมชนิดนี้ถึงเป็นที่นิยม
ก็เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นขนมพื้นถิ่นของชาวใต้ที่รสชาติอร่อยค่ะ
แล้วก็ถูกปากด้วยนะคะใครหลายคนถูกอกถูกใจในรสชาติ

ดูวิธีการทำเขาโรยไปอารมณ์คล้ายนมลานมลา
นมลาผสมโตเกียวเส้นแล้วม้วนนึกออกไหม
คือแม่ค้าขายโรตีซอรายคนนี้ชื่อว่าคุณพี่สุราวัลชูแก้วนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เขามีอาชีพเป็นพนักงานคลังสินค้าที่จังหวัดภูเก็ต
แต่เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยก็เลยทำให้ตัวเขาตกงาน
แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านที่จังหวัดสตูน
หลังจากนั้นก็มองหาอาชีพทำในช่วงโควิดแบบนี้
วกกับว่าตัวเขาทำขนมโบราณเป็นอยู่แล้วด้วย
เลยตัดสินใจลุกขึ้นมานำอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วมาทำเป็นโรตีซอรายขายแบบนี้ค่ะ
สูตรของคุณพี่เขานะคะเขาจะใช้แป้งที่เหมือนกับแป้งโรตีทั่วไป
คุณดูลักษณะนะมันจะเป็นแป้งเหมือนแป้งโรตี
แต่จะใส่ใบเตยที่เป็นสีเขียวแบบนี้แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย
เพื่อความหอมแล้วก็เพิ่มสีสันนะคะ
แล้วก็ราดน้ำกะทิให้มันหวานเค็มมัน

สำหรับในเดือนนี้เดือนรมดอนแบบนี้นะคะ

ตั้งใจที่จะทำให้ลูกค้าได้กินกันแบบสดเลย
พร้อมกับว่าได้เห็นวิธีการทำไปด้วย

แล้วก็ในตลาดรมดรที่บริเวณริมคลองตลาดสดเทศบาลเมืองสตูน

เอาเป็นว่าใครที่อยากจะลิ้มลองความอร่อยก็แวะไปกันได้นะจ๊ะ
ใครอยู่จังหวัดสตูนแล้วยังไม่เคยทานนะ
ราคาขายก็ไม่แพงกล่องละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง

ยังไงก็ตามก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ที่ดีในช่วงเดือนรอมดอน
รวมไปถึงเป็นการแบบหาอาชีพหลังจากสถานการณ์โควิดสิบเก้า

ขายไม่เหลือเลยขายดีมากจริง

บางคนบอกว่าเอ๊ะฉันกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด